ขับรถจะกลับบ้านตามปกติอยู่ๆพุ่ง

เหมือนลูกกระสุนถูกยิงมาทะลุกระจกรถ
เธอบอกเฉียดตายไปนิดเดียว
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้น่าตกอกตกใจมาก
เธอก็กำลังจะขับรถกลับบ้านตามปกตินะคุณนะ
คือไม่มีภาพจากอะไรให้ดูนะไม่มีกล้องไม่มีอะไรให้ดูนะ

แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้น
ร่องรอยที่เหมือนกระสุนทะลุกระจกของรถกระบะของเธอนะครับ
โดยเธอบอกว่าสามีของเธอเป็นคนขับฮะ
สามีคือนายวัฒนาแซ่เตียวนะครับ
ขับรถมาพร้อมกับเธอหลังไปส่งลูกที่โรงเรียน
ที่เกิดเหตุอยู่ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการครับ
คนขับรถกระบะคือนายวัฒนาบอกว่าตอนนั้นขับรถเข้าถนนในหมู่บ้านแล้วนะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นทางโค้งเมื่อกี้
เขากับภรรยาได้ยินเสียงดังขึ้นหนึ่งครั้ง
หันไปดูเห็นว่ากระจกรถประตูหลังแตกเลยคุณ
เหมือนมีอะไรทะลุเข้ามานะฮะก็เลยจอดรถดูคุณ
เป็นรูแบบนี้คุณคิดว่าอะไรล่ะกระสุนไหม
มันเหมือนรูกระสุนมากเหมือนใครเนี่ยยิงปืนใส่
จากนั้นเจอเจอไอ้ลูกต้นเหตุให้คุณผู้ชมดูลูกต้นเหตุเนี่ย
มันกลมคุณนี่มันไม่เหมือนกระสุน
แต่มันเป็นลูกเหล็กกลมทีนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานฮะ
ลูกเหล็กกลมนี่ก็ทำให้ตายได้นะคุณนะ
ถูกยิงเข้ามานะฮะทะลุหัวตายได้เลยนะครับ
เขาแจ้งความไว้ที่สพพระประแดงฮะ
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่รู้นะว่าไอ้ลูกกลมไอ้ลูกเหล็กมันมาจากไหน
เกิดจากความคึกขนองหรือความพลาดพลั้ง
ของผู้ที่กำลังเล่นปืนอัดลมอะไรหรือเปล่านะฮะ
ด้านของนางสาวเพ็ญวิพาเกิดมี

แล้วก็นั่งมาในรถบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์นี้

ก็พบเห็นไอ้ลูกเหล็กกลมตกอยู่ในรถ
โชคดีที่เธอกับแฟนไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ

มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาจังหวะชีวิตเลยนะฮะ

มันอาจจะทะลุเข้ามาโดนศีรษะเธอตายได้

จกร้าว แต่ว่าแฟนยังไม่รู้
ได้ยินเสียงอะไรเหมือนอะไรแตกดังเป๊ะอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าแฟนเขาก็หันมาอ้าวกระจกล้าว
แต่ว่าแฟนยังไม่รู้ว่ามันมีรูอยู่ตรงกระจกฝั่งนั้น
ก็เลยบอกว่าให้ขับเลยไปแล้วก็บอกให้แฟนจอดจอดจอด

เห็นว่ามันมีวัตถุอะไรอยู่กลางถนนตรงตรงที่เราโดนกระจกแตก
ก็เลยบอกให้แฟนจอดรถแล้วก็เดี๋ยวหนูก็เลยลงมาดู

เป็นลูกอะไรเป็นลูกปืนอ่าประมาณประมาณเท่านี้ค่ะ

ใช่ไหมใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่าคือยิงมาจากตรงไหนอะค่ะ โอ้โห
ยิงมาจากไหนก็ไม่รู้นะทะลุมาแบบนี้นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจสพพระสมุทรเจดีนะครับ
ก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะลงตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะสอบถามพยานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
เรื่องต้นไอ้ลูกเหล็กที่พบเนี่ยมันไม่ใช่กระสุนปืนนะ
แต่อาจจะมาจากพวกไอ้ยิงหนังสติ๊ก

อาจจะพลาดพลั้งหรือประมาทจนทำให้เกิดความเสียหายนะ
ถ้าเกิดจากความตั้งใจก็คงเป็นเรื่องความคึกขนอง
ตำรวจบอกนะฮะซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
หาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีลูกเหล็กปริศนา